ตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะในจับตาในรู้ก่อนร้อนหนาว
กับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันค่ะ
สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
อย่างที่คุณสุภานีบอกไปนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มต้นวันแรกของวันหยุดยาว
หลายคนวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วประเทศไทยรวมไปถึงต่างประเทศด้วย
สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรจะเป็นใจต่อการท่องเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดยาวนี้หรือไม่

ก่อนอื่นเรามาตรวจสอบสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อนนะครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนคงผิดหวังนะครับ
สำหรับใครที่จะวางแผนไปเล่นทะเลตามจุดต่างในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

จากการตรวจสอบสัปดาห์นี้พบว่ายังคงมีฝนตกอยู่นะครับ
แต่ว่าฝนนั้นก็จะลดลง
โดยปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็คือกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขณะนี้
ก่อนหน้านี้ครับไปเคลื่อนที่ปกคลุมในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเราครับ
แต่ว่าตอนนี้ได้เคลื่อนที่ออกลงสู่ทะเลอันดามันไปเที่ยวเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นพายุไซโครนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับพายุลูกนี้ก็จะดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
รวมถึงกลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยพัดเข้าสู่จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้
แล้วก็เคลื่อนที่ทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่องนะครับโดยคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่ไปยังประเทศอินเดียต่อไปในช่วงกลางสัปดาห์หน้าก็คือตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไป
และคาดการณ์ว่าจะส่งผลหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับก็จะทำให้เกิดฝนตกอย่างหนักลมกระโชกแรง
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสภาพอากาศรวมถึงติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
กลุ่มฝนทั้งกระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้

ก็มีการดูดเอากลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งที่เกาะตัวขึ้นในบริเวณพื้นที่

เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำ

กลุ่มฝนเหล่านี้คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาคใต้
เน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
เพราะว่านอกจากฝนจะตกหนักแล้ว

ปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะตกหลังจากนี้

บริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนในเมืองไทยของเรานะครับจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกสะสมเยอะก็
อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอันดามันตอนกลางจนถึงตอนล่าง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยบางจุด
โดยเฉพาะบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว
หรือว่าประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว
สุดสัปดาห์นี้ยังไว้วางใจสถานการณ์ฝนไม่ได้นะครับ

นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนนะครับ
นอกจากนี้เองหนึ่งเรื่องที่ต้องเน้นย้ำก็คือ

เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะวางแผนไป
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

คงต้องเตรียมผ้าไปหนาหน่อยนะครับ

อากาศก็จะเย็นลงกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ปัจจัยสำคัญก็เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง

เมื่อกลางสัปดาห์แผลลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ
จนทำให้ตอนนี้อุณหภูมินั้นมีแนวนมลดลง
จากการตรวจสอบครับวันนี้ต่ำสุดนั้น
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
อยู่แค่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียตเท่านั้น
อีสานก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียตนะครับ
พื้นที่สีฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน

อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน

ส่วนพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศ

อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต

จนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

การว่าอุณหภูมินั้นมีโอกาสดิ่งลงไปอีกนะครับ
การว่าพรุ่งนี้ยังอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียต

อากาศก็จะเย็นลงอีกนะครับ
ส่วนวันอาทิตย์น่าจับตามองทีเดียวนะครับมีลุ้นว่าอุณหภูมินั้นอาจจะดิ่งไปแตะที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
พื้นที่สีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินครับแผ่ปกกลุ่มเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคอีสานก็เน้นบริเวณทางตอนบน
นั่นก็หมายความว่าสุดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่คงจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆสบายๆ
รวมทั้งกรุงเทพมหานครก็จะมีลมเย็นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำมาให้สัมผัสกันนะครับ
นอกจากในเมืองไทยของเราแล้วเราไปดูกันได้บ้างนะครับว่าแต่ละพื้นที่รอบเมืองไทยของเรานั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างที่พม่านะครับ เท่าๆกับไทยนะครับประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับส่วนลาวตอนบนเวียดนามตอนบนตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับเก้าองศานะ
ในบริเวณพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ฝั่งตะวันออกอุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด องศาเซลเซียส
ใครไปไต้หวันในระยะนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ไปดูด้านบนกันบ้างนะครับใครจะไปญี่ปุ่นไปเกาหลีต้องพกเสื้อหนาวกันหนาวหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้หนาวจัดเลยทีเดียวเกาหลีเนี่ยนะครับเป็นเลขตัวเดียวนะครับมีติดลบนะครับไปจนถึงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ส่วนบริเวณญี่ปุ่นเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สาม องศาจนถึง สิบ องศาเซลเซียสตอนบนนะครับอย่างเช่นฮอกไกโดตอนนี้อุณหภูมิติดลบนะครับ
แล้วก็มีหิมะตกในบริเวณดังกล่าวด้วยดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวนะครับ
อุปกรณ์ที่ป้องกันหิมะนะครับป้องกันเรื่องของลมที่จะพัดแล้วก็หอบเอาความหนาวเย็นมาต้องระวังกันหน่อย
นี่คือกราฟิกแสดงพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีหิมะตกในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
จะสังเกตว่าบริเวณฮอกไกโดแล้วก็บริเวณเขตเซ็นไดนั้นมีหิมะตกค่อนข้างเยอะนะครับ
ส่วนที่เกาหลีก็จะมีอยู่บ้างนะครับส่วนใหญ่นั้นถ้าเกิดเป็นตอนบนของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ
ก็จะมีตกอยู่บ้างบางพื้นที่เน้นส่วนใหญ่ก็จะไปตกแถวเกาหลีเหนือซะส่วนใหญ่นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งในไทยเองรวมไปถึงต่างประเทศที่ต้องติดตามกันสำหรับใครที่จะเดินทาง
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารายภาคในวันนี้แต่ละพื้นที่ของประเทศไทยของเรานั้นสภาพอากาศนั้นจะเป็นอย่างไร
อย่างที่บอกแล้วครับว่านอกจากเรื่องของอากาศหนาวเย็นแล้วทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนมานะครับว่าบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกในพื้นที่ด้วย
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยกันก่อนนะครับ พื้นที่ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ
มีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยกับมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ ส่วนบริเวณยอดดอยใครจะไปเตรียมเสื้อหนาวดีๆเลยนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวเช่นเดียวกันครับ
มีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นครับกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมินั้นคาดการณ์ว่าสุดสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะเย็นลงไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสที่สำคัญมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยครับ
ภาคตะวันออกครับมีอากาศเย็นในตอนบนของภาคอุณหภูมิเย็นลงเล็กน้อยนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับฝนลดลงจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับฝนฟ้าคะนองโอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับตกในบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ครับ
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังแล้วก็สตูลซึ่งอยู่บริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับจากการตรวจสอบสุดสัปดาห์นี้อุณหภูมิยังคงทรงๆ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับเราจะได้สัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆกันในช่วงเช้ากับช่วงหัวค่ำ
แล้วก็คาดการณ์ว่าในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับคนกรุงเทพมีลุ้นที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งวันนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางสัปดาห์หน้านั้นอาจจะดิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงตลอดวันหยุดยาวนี้นะครับ
ขอให้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขและที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ